แต่ว่าเรานำเสนอเรื่องราวอะไรที่มันแปลกประหลาดมาก็เยอะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องที่เรานำเสนอกันบ่อยเลยในตลอดข่าวก็คือ

แล้วคุณรู้ไหมว่าเห็ดเกิดจากอะไร
เห็ดเห็ดมันเกิดจากความชื้นจากเชื้อรา
อืมใช่ทำไมคุณรู้อะ เดี๋ยว
เคลียร์แป๊บนะที่นัดกันไว้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้
คุณต้องรับดิว่าอ๋อมันต้องอ๋อมันต้องเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเราทำกัน

ไม่คือเห็ดเนี่ยจริงแล้วมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติไง

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเห็ดเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
แล้วเรียกได้ว่ามันเป็นความสวยงามตามธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างขึ้นด้วย
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ด
ว่ามันมีเห็ดประหลาดหรือว่าเห็ดแปลกที่สร้างความฮือฮาอย่างไรมาแล้วบ้าง

มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้ากับเห็ดประหลาดขึ้นเป็นทรงพุ่ม
เรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นภายในสวนมะขามหวานแห่งหนึ่ง
โดยมีชาวบ้านคนหนึ่งพบเห็ดตีนแฮดนี้

เพราะมันผุดขึ้นมาเป็นทรงพุ่มถึงห้าชั้น
และภายในพุ่มมีดอกเห็ดรวมอยู่กันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งนับได้ถึงยี่สิบแปดดอกเลยทีเดียว
ไปดูความแปลกกันอย่างต่อเนื่อง
ในอันดับที่สี่กับเห็ดยักษ์สีขาวผุดเต็มกอไผ่
เห็ดประหลาดดอกใหญ่ยักษ์สีขาวนี้
ผุดขึ้นมาที่กอไผ่ในสวนของคุณพิทักษ์เทพสุธา
โดยเห็ดสีขาวนี้ผุดขึ้นมาจำนวนถึงห้าดอกด้วยกันค่ะ
โดยดอกเห็ดที่ใหญ่ที่สุดนั้น
งานนี้ทำให้ชาวบ้านที่รู้ข่าว
ต่างพากันมาดูให้เห็นกับตา
พร้อมทั้งมากราบไหว้ขอโชคกันอีกด้วย
มากันถึงอันดับที่สามแล้วกับเห็ดแปลกออกดอกหลายสิบดอก
โดยเห็ดกอใหญ่นี้มีขนาดดอกที่บานแล้วใหญ่สุดถึงสิบนิ้ว
และออกดอกประมาณเจ็ดสิบกว่าดอกค่ะซึ่งตอนแรกที่พบนั้นทางเจ้าของบ้าน
นึกว่าเป็นแค่เห็ดโคนธรรมดาเพราะมันขึ้นมาแค่หนึ่งต้น
แต่พอผ่านไปหลายวัน ดอกเห็ดกลับโตขึ้นมาเรื่อยๆ และแทงช่อออกดอกขยายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเห็ดแปลกนี้อาจจะผุดขึ้นมาให้โชคกับเจ้าของก็เป็นได้
เดินทางมาถึงอันดับที่สองแล้วกับเห็ดประหลาดหน้าคล้ายคน
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกค่ะเพราะชาวบ้านเขาเชื่อว่าเห็ดนี้มีลักษณะที่คล้ายกับหน้าคน
โดยเห็ดขึ้นอยู่กลางลำต้นมะขาม ซึ่งมันมีลักษณะเป็นก้อนกลมๆสีน้ำตาล
ด้านบนมีสปอร์เห็ดสีดำซึ่งชาวบ้านต่างก็ลงความเห็นกันว่ามันมีลักษณะคล้ายกับใบหน้าของคน
จึงได้พากันจุดทูปขอโชคขอลาบกันอย่างคึกคักเพราะทุกคนไม่เคยเห็นเห็ดที่มีลักษณะประหลาดเช่นนี้มาก่อน
และสุดท้ายอันดับที่หนึ่งกับเห็ดคล้ายเนนน้อยอุ้มบาท
เห็ดสุดแปลกนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยมันผุดออกมากลางลำต้นมะขามขนาดใหญ่ค่ะ
ทางชาวบ้านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็ดนี้มีลักษณะคล้ายกับเนรน้อยที่กำลังอุ้มบาทอยู่
มีส่วนบนเป็นสีขาวและส่วนด้านล่างมีสีเหลืองส้มคล้ายกับจีวรพระ
กลายเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านที่นี่อย่างมากจึงพากันมาจุดทูปเพื่อขอโชคขอลาภค่ะ
และนี่ก็คือห้าอันดับเห็ดประหลาดที่ชาวบ้านต่างก็เชื่อกันว่ามันผุดออกมาเพื่อให้โชคให้ลาภ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็ดเหล่านี้มันจะมาให้โชคจริงหรือไม่นั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะมันอาจจะเป็นแค่ความผิดปกติของธรรมชาติก็เป็นได้